นอกจากเตาแก๊สแล้วเป็นของที่ยืมมาหมดเลยค่ะ โอ้โหตอนแรกนึกว่าแค่เครื่องปั่น มี ครับ
ยืมอะไรมาบ้างคะคนดี ก็เครื่องปั่นซึ้งนึ่งแล้วก็เครื่องตีแป้ง
ค่ะสามอย่างนี้ต้องยืมเขามาหมดเลย สองปีได้แล้วมั้งคะ ยืมมานานยังคะ อู้สองปี มิ้วไปโรงเรียนเนี่ย
ขึ้นถามว่าน้องเอาตังค์ไหมคะไม่ต้องค่ะแม่ยังมีคืออาทิตย์ก็ยี่สิบบาทนั้นนะคะยัง
อยู่ในกระเป๋าทั้งอาทิตย์ไม่ใช้เลย จริงเหรอมิ้ว ไม่ซื้ออะไรสักนิดเลยเหรอ ค่ะ คือถ้าจำเป็นจริง ๆ ก็ต้องใช้ค่ะ แล้วเรื่องจำเป็น
ก็คือพวกเครื่องเรียน มองทุ่งสีทองเศร้าสวยต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงคอยคมเขียว ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน กติกาการแข่งขัน
ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

มีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่
โทรหาคนรู้จักได้ฟังเนื้อเพลงต้นฉบับ

เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณ
และข้ามเพลงนี้ไปเลย

แฟนเก่านะครับแล้วก็แฟนใหม่นะครับ

ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที

ร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
ต่อสู้กันมายาวนานหลายปีแล้วทีเดียวนะครับ
ตอนนี้ก็เป็นคราวของเด็กกันบ้างนะครับ
ในตอนที่ให้ชื่อว่าร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตตอน
นักสู้รุ่นจิ๋ว

แต่ว่าเรื่องราวชีวิตนะคะแจ๋วสุดยอดไปเลยนะคะ
ถ้าร้องได้ครบสิบนะคะก็หยิบเท่าผู้ใหญ่เลยค่ะหนึ่งล้านบาท หนึ่งล้านครับ เรื่องราวของนักสู้ชีวิตยังเป็นคนเดิมอยู่ ค่ะ

จากสาวน้อยที่ไม่ค่อยมั่นใจเลยค่ะ

หวัดกลัวคนจะรู้ว่าเราไม่สบายเป็นอะไร

บนเวทีร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตของเรา
เธอก็ฝ่าฟันความกลัวนะคะ
ไปถึงเพลงเป้าหมายและคว้าเงินตามที่ตั้งใจไว้
แต่เกมยังไม่จบค่ะไปดูภาพเรื่องราวชีวิตของเธอกันอีกสักครั้งค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอนิชาแซ่หลิม
ชื่อเล่นชื่อมิวค่ะ หนูอายุ สิบสอง ปี
กำลังขึ้นชั้นประถมศึกษาปีที่หกค่ะ
บ้านของหนูอยู่ที่อำเภอสทิงพระจังหวัดสงขลาค่ะ
บ้านของหนูอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองคนค่ะ มีหนูแล้วก็แม่ค่ะ
พ่อเสียไปตั้งแต่หนูอยู่อนุบาลสามแล้วค่ะ
แม่หนูชื่อแม่แม็กค่ะ อายุ สี่สิบแปด ปี
บางวันก็ได้สักห้าสิบบางวันก็ร้อยสองร้อยเป็นบางวันบางวันก็ไม่ได้เลยอย่างนี้ค่ะ
ลำบากค่ะต้องหาเงินให้ลูกเรียนนะคะ
แม่หนูป่วยเป็นโรครูมาตอยกับโรคหอบค่ะ
โรครูมาตอยด์เจ็บไปตามข้อค่ะ เจ็บตามเนื้อตามตัว เจ็บไปตามกระดูกอย่างเงี้ยค่ะ
อุปสรรคตอนนี้คือด้วยความที่เราเจ็บมันเจ็บไปถึงในหัวด้วย

พอปวดหัวแล้วตามันพล่าเรามองไม่เห็น
ทีนี้พอเรามองไม่เห็นเราก็ไม่สามารถทำงานได้

ถ้าหากว่ามันไม่มีกับข้าวก็หุงข้าวกินกับน้ำปลาก็มีค่ะ

แม่ไม่ได้ไปหาหมอตามนัดมาปีกว่าแล้วค่ะ

มันอยู่ไกลค่าเดินทางเลยแพงค่ะ
ก็ประมาณห้าร้อยบาทอะค่ะ

ส่วนตัวหนูเองก็ป่วยเป็นโรคสมาธิสั้นค่ะ
โรคสมาธิสั้นของหนู มันจะทำอะไรไวกว่าความคิดค่ะ
อย่างเช่นเรื่องที่ล้างจานอยู่ค่ะ
บางทีหนูก็ล้างจานแบบล้างช้ามาก

หนูล้างปลาไปเกือบชั่วโมงกว่า
การที่หนูเป็นสมาธิสั้นมันทำให้หนูกลัว หนูเข้ากับเพื่อนที่โรงเรียนไม่ได้อะค่ะ เพราะว่าเพื่อนที่โรงเรียนหนูอะถ้าเขารู้
เรื่องที่หนูเป็นสมาธิสั้นเขาจะล้อหนูหนักกว่าเดิม

ก็คือเป็นอาการของคนที่มีสมาธิสั้น

ตอนแรกนี่ไม่กล้าบอกใครเลยว่าเป็นโรคสมาธิสั้น
แต่ว่าหลังจากออกรายการของเราไปแล้ว
ทีนี้คนรู้ไปทั่วแล้ว หายกลัว
ยัง หายกลัวแล้วค่ะ ยอมรับนะว่าเราเป็นแล้วก็อยู่กับมัน
ให้ได้นะคะ มีหนี้เยอะไหมคะคุณแม่ สี่หมื่นสำหรับครอบครัวคุณแม่ถือว่าเยอะไหมคะ? ประมาณสี่หมื่น

ไม่รู้ว่าจะหาที่ไหนไปใช้เหมือนกัน

ก็ท้อไม่ได้อะค่ะ
ถ้าเราเป็นอะไรไปแล้วลูกเราจะทำยังไง

ช่วงที่แบบไม่มีเลยคุณแม่ทานอะไรกัน

มิ้วเวลากินข้าวกับน้ำปลาเป็นไงอะ

แม่ หนูจะตั้งใจเรียนนะ

จะมาช่วยแม่มารักษาแม่
เราจะได้ทำงานแล้วก็จะมีเงิน
ไปกินของอร่อยๆด้วยกันนะ
คุณแม่สอนอะไรมิ้วบ้างคะ
คุณแม่สอนว่าเราต้องเป็นคนดี
เวลาเจอผู้หลักผู้ใหญ่ต้องไหว้
เพื่อที่ว่าเขาจะได้เอ็นดูเรา
แล้วก็ถ้าเกิดว่าหนูทำอะไรไม่ดี

ไม่ให้ทำมันอีกค่ะ ครูภาษาไทยเคยเขียนเรียงความตอนอยู่มสามนั้นหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยาย
ขอต้อนรับน้องมิ้วครับเด็กหญิงตัวจิ๋ว

ขอสู้เพื่อมารดาอันเป็นที่รักครับ

สวัสดีครับสวัสดีครับ

เป็นครั้งที่สามกันแล้ว
รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นกว่าเดิม

บรรลุแล้วซึ่งความกลัว

มีตังค์ด้วยนี่ต้องหกหมื่นน่ะ

วันนี้ก็เช่นเดิมมากับคุณแม่นะคะ

สวัสดีค่ะ

ทั้งหมดสี่เพลงตามเป้าที่ต้องการก็คือ

ก็จะนำเงินจำนวนนี้

ก็คือในเรื่องของเครื่องมือทำมาหากิน

เคยทราบกันแล้วนะครับก็เรียนให้ทราบอีกครั้งคือทาง

มีอาชีพทำขนม

ก็เป็นทำเค้กกล้วยหอม
แต่ว่าอุปกรณ์ทั้งหมดที่มีอยู่เนี่ย

นอกจากเตาแก๊สแล้วเป็นของที่ยืมมาหมดเลยค่ะ โอ้โห

เครื่องตีแป้งค่ะสามอย่างนี้ต้องยืมเขามาหมดเลย

ชิ้นนี่เป็นยืมคนคนเดียวกันหมดเลยไหม
คนเดียวกันหมด ป้าคิมค่ะ ป้าอะไรนะ ป้าคิม

แต่นี่ยืมมาสองปีแล้วเนี่ย

ถ้าถ้าจะซื้อได้ฮะคุณแม่

ทำไปนึ่งไปแป๊บเดียวเดี๋ยวไฟมันก็หมด

อยากได้เป็นเตาแก๊สปกติแล้วเป็นใช้ถังใหญ่ได้

ก็รวมอุปกรณ์ที่ต้องคืนป้าคิ้น

อะไรแพงที่สุดครับ
ก็จะมีชุดเตาแก๊สกับเครื่องตีแป้งค่ะ

แหมมีโอกาสอยากจะไปลองชิมจังเลยนะฮะ

อุปกรณ์ไม่เสียก็จะทำมาให้ชิม

นี่เห็นมิ้วเขาบอกว่าถ้าผ่านรอบนี้แล้วเดี๋ยวเจอกันครั้งหน้า

มันไม่ใช่เงินน้อยแล้วนะถ้ายังอยู่เนี่ย

เขาน่ารักจังเลยอะคุณแม่มิ้วเนี่ย
คุณแม่ประทับใจอะไรเขาบ้างคะ
เขามีเรื่องราวอะไรที่แม่ประทับใจบ้าง?
คือเขาจะเป็นคนที่รักแม่มาก

ก็จะเอากลับมาให้แม่ตลอด

เขาจะกินก็เฉพาะขนมที่ว่าใส่เป็นถ้วยมาอย่างนี้ค่ะ

เป็นขนมปังเป็นอะไรอย่างนี้เขาจะเก็บมาให้คุณแม่

นั่นก็คือเรียกว่าเป็นการเอื้อเฟื้อเผื่อแผลรักคุณแม่

เอามาให้คุณแม่ก็ต้องแบกมาอีก

ด้วยความที่ว่าเป็นคนชอบกินอะไรหวานๆ

เฮ้ยแม่เรายังไม่ได้กินเลย
ไม่รู้แม่เราจะชอบไหมก็เก็บมาให้แม่

แล้วตอนที่เอามาให้แม่ปุ๊บยื่นให้แม่

ทำไมหนูไม่กิน หนูก็เลยบอกว่า
อยากให้แม่กินด้วยอยากให้แม่ได้ลองกินบ้าง

เวลาลูกสาวเอาขนมมาให้คุณแม่รู้สึกไงบ้างครับ

ดีใจที่เขาคิดถึงแม่
มีอะไรก็คิดถึงแม่ก่อนเสมออย่างนี้ค่ะ
มันเป็นความสุขที่มากกว่าไอ้ขนมอันนั้น

เป็นความสุขที่ลูกยังมีน้ำใจ
พอเขาเอามาให้กินก็จะแบ่งกลับคืนให้เขาด้วยค่ะ

ขนมอาจจะชิ้นหนึ่งสิบบาทห้าบาท
แต่คำที่คุณแม่กัดไปคำนึง

แม้จะให้สัญญามันก็คงยากอะ
ช่วยทำให้ได้ได้ไหมรอบนี้จะได้กลับมาเจอกันครั้งหน้า
อยากจะลองกินขนมที่มิ้วเอามาให้ดูซิว่าจะรู้สึกเหมือนคุณแม่ไหม

โดยเฉพาะเค้กกล้วยหอมเนอะค่ะแต่วันนี้จะต้องผ่านไปให้ได้เพื่อจะได้เจอกันรอบหน้า
แต่ถ้ามันแหมยากจริงสุดตัวจริงก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะ
เอาที่โอเคอยากให้ได้เงินกลับไปบ้านให้เยอะที่สุดพร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้วนะอย่าลืมนะว่าตอนนี้เราบรรลุเป้าหมายของเราแล้ว
เราตั้งเป้ามาตั้งแต่แรกหกหมื่นหลังจากนี้อะไรเสี่ยงได้ค่อยเสี่ยง
อะไรที่ไม่สมควรเสี่ยงอย่าเสี่ยงนะคะค่ะสามตัวช่วยยังมีค่ะ
ต่อจากนี้ไปนะครับเป็นกำไรล้วนเลยนะครับถ้าทำได้ ก็มาถึงเพลงที่ห้ากันนะครับ
เพลงนี้มีมูลค่า แปดหมื่น บาทนะครับคุณผู้ชมอินโทรเพลงที่ห้า มาเลยครับ
กำลังเต้นเพลิน ๆกำลังเต้นเพลินๆเลย อะไรนะคะ
ชวนคุยชวนคุย ชวนคุยคุณ
ไหมคุ้นไหมเพลงนี้ อินโทร คุ้นดนตรีสวยจังเลยอะ
ชื่อเพลงอะไรคะสัญญาบ้านทุ่งค่ะสัญญาบ้านทุ่งเอาล่ะ
ตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย นะคะ อะไร นั่นน่ะสิ นะครับตัวช่วยยังไม่ได้ใช้เลย
เขาจะน้อยใจไม่หว่า เขาจะน้อยใจไม่หว่าเขาไม่น้อยใจหรอก ใช่ ไม่น้อยใจ
เขาจะน้อยใจก็ต่อเมื่อ ร้อง ผิดแล้วไม่ได้ ใช้เขาเลย เรา ร้องผิด แล้วเราไม่ได้ใช้
เขาจะน้อยใจ แต่ถ้าเราร้องถูกไปได้เรื่อยเขาไม่น้อยใจหรอกเขาโอเค ค่ะ
เอาละครับตัดสินใจให้ดีครับฟังอินโทรไปแล้วเพลงที่ห้าครับ แปดหมื่นบาท
แล้วในเพลงนี้ครับมิ้วครับจะสู้หรือจะหยุดครับ
สู้ครับ
เหลือสามแผ่นป้ายเต็มจะใช้หรือไม่ใช้ครับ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

ต้นข้าวโน้มรวงโค้งลงคอยคมเขียว ท้อ
เราเศร้าอยู่คนเดียวเขารอคอยคนเกี่ยวดังฉันเฝ้ารอเธอมา
เคยให้สัญญาต่อกัน เคยพร่ำรำพัน ว่าจะไม่ลืมบ้านนา
รอจนข้าวออกรวงอีกครา อยู่ไหนคนเคยสบตา มองหาไม่มีแม่เงา
สัญญา สัญญาบ้านทุ่ง ลืมคลองลืมคุ้ง ลืมทุ่งลืมรักสองเรา
ชะเง้อรอยิ่งรอยิ่งคอยยิ่งเหงา กลายเป็นสัญญาเศร้าๆเมื่อเธอนั้นลืมวาจา
มองทุ่งสีทองคราใด ยิ่งปวดหัวใจ เมื่อใดที่คิดขึ้นมา

เหมือนดังคนไข้รอยา
อยากให้เธอรู้ว่า
มันทรมานเหลือ
มิ้วไปโรงเรียนเนี่ย
คุณแม่ให้เงินไปกี่บาทครับ

พอรุ่งขึ้นถามว่าน้องเอาตังค์ไหมคะ

คือถ้าจำเป็นจริงก็ต้องใช้ค่ะ
แล้วเรื่องจำเป็นนั้นก็คือพวกเครื่องเรียน
เพลงที่ห้ามูลค่าแปดหมื่นบาท
น้องมิ้วร้อง
ลูกทุ่งสู้ชีวิต